มาดูเรื่องของน้องจีน่ากันหน่อยนะคะตำรวจเปิดเผยผลตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ ตรวจพิสูจน์ผู้ต้องสงสัยในคดีน้องจีน่าซึ่งตรงกับผู้ต้องสงสัยสองรายด้วยกันนะคะในเครือญาติของพ่อและ ครับ
แม่ของน้องจีน่าส่วนความคืบหน้าในคดีนี้ตำรวจคุมตัวนายอาผะผู้ต้องหาที่ลักพาตัวน้องไปฝากขังผลัดแรกแล้วค่ะ ครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.แม่แตงนะคะ
ได้นำตัวนายอาผะผู้ต้องหาคดีลักพาตัวน้องจีน่า
ออกจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้นสาม
มาขึ้นรถตู้ด้านหลังสพค่ะ
วันนี้เนี่ยนายอาผะผู้สื่อข่าวบอกว่าสีหน้าอยู่ในอาการเครียดนะคะ
พยายามจะถามว่าทำไมลักพาตัวน้องก็ไม่ได้รับคำตอบนะคะ
ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามถึงว่าใครบงการที่เขาเคยซัดทอดก่อนหน้านี้
ก็ไม่ได้ตอบนะคะมีสีหน้าเคร่งเครียด
อย่างที่เห็นตลอดเวลาในรถตู้นะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่แปดโมงเช้า
ทางตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจสพแม่แตง
นำตัวนายอาภาออกจากห้องขังไปสอบเครียดนานกว่าห้าชั่วโมงค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะถามไม่ตอบ
เครียดเพราะว่าเพิ่งจะโดนสอบมานะคะห้าชั่วโมงผ่านล่าม
พันตำรวจเอกธนพลแก้วกำเนิดผู้กำกับการสภแม่แตง
เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่มีการสอบปากคำนายอาผะ
ตำรวจได้นำตัวนายอภะไปทำประวัติ
ที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากนั้นจะนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนครพิง
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
เย็นวันนี้รถของกรมราชธรรมจะมารับตัวนายอาผะ
คุมขังที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่
เป็นการฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันค่ะ
ขยายผลไปอีกอะเนาะ เพราะมันมันผู้ต้องหา นะครับ มันยังไงคือคือ อาจจะมี คนอื่นเกี่ยวข้องด้วย
นะครับ แล้วก็จะได้สืบสวนตอนนี้ก็ให้สืบสวนนอกพื้นที่ทั้งในพื้นที่แล้วก็ทางส่วนกลางอะไรที่เขาหารวบรวมหลักฐานที่จะ ดำเนินคดีในส่วนผู้ที่เกี่ยว
ข้อง ตัวละครหลักที่อาผะซัดทอดนี่มีก็ ก็ก็นี่ขอขอผู้กำกับไม่ตอบเนาะ
เพราะว่าบางส่วนเนี่ยภูมิกับก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลอะไร
เป็นเป็นของทางสืบสวนสอบสวนที่เขาจะรู้
ก็ให้การเป็นประโยชน์อยู่
ก็ในส่วนของผู้ต้องหาก็ให้การเป็นประโยชน์ใน
ในส่วนที่จะทำการสืบสวนสอบสวนต่อ
สิ่งสำคัญที่จะช่วยในการไขปริศนา
ตอนนี้นะคะผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์รอบแรก

ตรงกับผู้ต้องสงสัยสองราย

ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเครือญาติพ่อและแม่น้องจีน่าทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่มค่ะ
ตำรวจบอกว่าต้องรอผลพิสูจน์นิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียด
ให้ยืนยันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แล้วก็ส่งมาถึงชุดคลี่คลายคดีในอีกสองวัน
แล้วก็จะใช้เป็นการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

ทั้งของนายจบูสือซึ่งเป็นลุงของน้องจีน่า
นางนาคะยายของน้องจีน่านะคะ
นางนาคจูพี่สาวยายของน้องจีน่า

เพื่อเปรียบเทียบกับหลักฐานที่เก็บไปก่อนหน้านี้

ส่วนการหาตัวหมอผีค่ะนายปะแต๋

ไม่เจอไปที่บ้านเนี่ยบ้านปิดเงียบไม่มีคนอยู่นะคะ
แล้วก็ยังไม่มีใครเห็นหน้าหมอผีคนนี้เลย

ทีมข่าวตามไปค่ะที่หมู่บ้านนาแก่น้อย

เนี่ยค่ะ นางนาคาจูและครอบครัวเข้ามาทำพิธีดูดวง

บอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนเข้าออกจากบ้านมาสองสามวันแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวบอกว่าน้องจีน่านี่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าตำรวจยังไม่ให้กลับไปบ้านนะครับไปอยู่เซฟเฮาส์ก่อนจนกว่าคดีเนี่ยนะฮะ
จะจบนะครับส่วนน้องจูเนียพี่ชายของน้องจีน่าก็เอาไปอยู่ด้วยกันเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเมื่อบ่ายสามที่ผ่านมานี้นะครับ
เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่นะครับมารับตัวน้องจูเนียร์
พี่ชายอายุสี่ขวบของน้องจีน่าขึ้นรถโรงพยาบาลแล้วก็นัดกับป้าของน้องจีน่านะครับ
เพื่อจะนำน้องจูเนียร์ไปส่งกลางหมู่บ้านน้องจูเนียร์มีอาการกลัวนะครับ
ไม่อยากจะไปกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเป็นคนแปลกหน้าไง
ผ่านเรื่องตกใจมาไงลูกนะเจ้าหน้าที่ก็เลยโทรศัพท์หาคุณพ่อของน้อง
ให้โทรคุยกับน้องหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็รับตัวไปอยู่ด้วย
ก็ทำให้น้องจูเนียร์เนี่ยนะครับยอมขึ้นรถไปกับเจ้าหน้าที่ฮะ
ที่เจ้าหน้าที่มารับน้องจูเนียเพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องจีน่าเนี่ย
จะออกจากโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่แล้วนะครับ
แล้วก็จะไปอยู่กับตำรวจนะฮะ
ครอบครัวของน้องจีน่าจะอยู่ที่นั่นชั่วคราวนะครับ

เนื่องจากต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
จนกว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้ทั้งหมดนะฮะ
ซึ่งจะไม่มีการปล่อยให้ครอบครัวจีน่ากลับบ้านอย่างเด็ดขาดนะฮะ
หากคดียังไม่จบเพราะว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะยังอยู่ในหมู่บ้านนะครับ

มีรายงานเพิ่มเติมว่าพมนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชียงใหม่นะครับ
ยืนยันว่าจีน่าออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเศษฮะ